ฟุ่มเฟือยปัญหาหนี้สินมากองรวม

จะเอาอะไร รถยนต์หรือมอไซค์
เอามาโชว์ทำโก้กันให้พอใจ
เหงื่อมึงชุ่มเลยทำงานโคตรกลุ้มเลย
เพื่อชีวิตที่ฟุ่มเฟือยของแม่งต้องมี

ไอโยเพราะว่าชีวิตมันกำลังจะพัง

เพลงนี่เนี่ยครับจริงๆมันอยู่ใกล้ๆ

คือเรารู้สึกว่าทั้งทั้งในคนรุ่นใหม่ทั่วๆไป
แล้วก็ในคนรุ่นใหม่ใกล้ๆตัวเรา
แรปเปอร์หรือว่าทิศทางของเพลงในรุ่นใหม่ๆ มันมีค่านิยมของการใช้เงิน
ดูตัวตัวหนึ่งเป็นหนังสั้นโฆษณาของแบรนด์เงินติดล้อที่พูดถึงเรื่องหนี้
เลยรู้สึกว่าประเด็นนี้ยังมันน่าทำในในแง่ของเพลงของกลุ่มเรา
ที่แบบยังไม่ได้มีเพลงเกี่ยวกับประเด็นทุนนิยม
เรื่องของเพลงเรื่องของหนี้การใช้เงินอะไรพวกเนี้ย

แต่ว่ามีคนอยากทำจริงสองคนนี้แล้วก็มีอีกคนหนึ่งครับ
แต่ว่าเขาค่อนข้างมีประเด็นอะไรพวกนี้อยากเล่า

ของการแรปที่แบบอารมณ์คล้ายๆเพลงแบบเหมือนโดนด่า

คุยกันเรื่องว่าแบบเฮ้ยเนี่ยช่วงนี้มันมันมีการแบบโชว์ความฟุ่มเฟือยกันสูงมาก
ฉะนั้นเราเราลองแบบพูดถึงประเด็นนี้ดู

มันคือสมัยที่บ้านผมขายของ

กำไรที่มันได้มามันบางเดือนมันไม่พอ
หรือคนอื่นๆที่เขาแบบเงินเดือนไม่มาก

สุดท้ายแล้วทำงานมาพอจ่ายค่าห้องค่านู่นนี่นั่นหมด
ที่เหลือจ่ายดอกเบี้ยจ่ายผ่อนชำระของฟุ่มเฟือยต่างๆ

เหงื่อมึงชุ่มเลยทำงานโคตรกลุ้มเลยก็คือ

แต่สุดท้ายแล้วเงินที่ได้มาจ่ายหนี้หมด
ในท่อนผมนี่ผมโฟกัสนี่ฟุ่มเฟือยนะ
แต่ไปเที่ยวกูฟังแล้วแม่งโคตรจี้ ผมก็โตมาพ่อผมก็กู้เงินซื้อบ้าน

พอเป็นหนี้แล้วเขาต้องระวังการใช้จ่ายนี่นี่นี่นี่นี่
เราก็เลยโฟกัสที่เรื่องหนี้ฟุ่มเฟือยอย่างเดียวเลย

เพราะว่าชีวิตมันกำลังจะพัง เงินในอนาคตเอามาใช้แบบไร้สาระไปวันวันๆงานการไม่ยอมทำเพราะว่าชีวิตมันกำลังจะพังมึง ก็เป็นปลายทางของการ

เลยเนี่ยผมพูดให้ได้เลยว่าเกี่ยวกับเรื่องของวังวน
ที่มันแบบคือความเป็นหนี้มันอยู่ในในชีวิตเราแน่นอน

กว่าคุณจะต้องหาเงินมาใช้มาคืน
ซึ่งนั่นแหละครับพอพอมันมีประเด็นนี้ออกมา
ท่อนแต่ละท่อนมันก็เลยมีความหนักของมันต่างกันไป
ผมว่าค่านิยมของสังคม
มันเป็นเรื่องหนึ่งที่ทำให้วัยรุ่นเป็นหนี้

อันนี้ผมว่ามันคือการปลูกฝังอย่างหนึ่ง
ว่าจบมาต้องไปกู้เงินซื้อบ้านซื้อรถอะไรอย่างเงี้ยฮะ อาจจะล้ม

ซึ่งซึ่งมันก็เลยเกิดอะไรตามมาอีกเยอะเลยครับ
พอมันต้องมาเรียกว่าความเจริญมันมาสู่ศูนย์กลางแล้ว
มันก็เอื้อให้เกิดหนี้เกิดการใช้เงินเกิดอะไรเงี้ย
คุณซื้อของซื้อกระเป๋าซื้ออะไรมาอย่างเงี้ย

คุณไม่ได้ลงว่าตกลงว่าหนี้สะสมที่คุณมี
จากทุกความสุขที่คุณซื้อมันเป็นเท่าไหร่แล้วอะไร

มันก็เลยบานบานบานกันไปเรื่อย

มีการวิพากษ์ถึงเรื่องนี้อยู่
จริงๆแล้วเราควรมีสติมากขึ้นนะ

แต่การเป็นหนี้คุณอาจจะต้องแบบตั้งสตินิดนึงอะ

คือตอนนี้การเป็นหนี้ดูเป็นเรื่องปกติ
ความจริงมันเป็นเรื่องมันเป็นความทุกข์นะ

ก็ประเด็นเนี้ยพอเราทำด้วยกันออกไปใน
เราค่อนข้างเห็นคนที่อินกับเรื่องนี้มาเม้นกันเยอะนะว่า

เพลงนี้ก็คงเป็นหนึ่งในแบบไปเตือนสติของคนที่เขาได้ฟัง
อย่างน้อยๆมันมีเพลงที่ทำเรื่องเกี่ยวกับการใช้เงินฟุ่มเฟือยในวงการแรปแล้วแหละ อืม

คิดเยอะๆรวมถึงตัวเองรวมถึงคนใกล้ตัว
เงินมันจะออกจากเรามันง่ายกว่าเงินเข้ามาหาเรา
มันคุ้มไหมที่จะต้องเสี่ยงกับคำว่าหนี้ก้อนนี้
คือผมว่าคนที่เป็นหนี้อยู่แล้วเนี่ย

พอเคยเป็นหนี้มันเป็นประสบการณ์มาก ๆ เลยนะว่า

บางคนก็หาเงินเก่งไปเลยนะ อ่าใช่

บางครั้งคนก็กลัวการเป็นหนี้จนไม่ยอมใช้โอกาส

โทษนะฮะกลัวเป็นหนี้จนขี้ขึ้นสมอง

บางทีมันก็ทำให้บางอย่างมันไม่สามารถไปต่อได้
จะทำธุรกิจหรือจะลงทุนอะไรบางอย่างเงี้ย
ที่มันต้องใช้เงินแบบเป็นระบบหมุนเวียนอย่างเงี้ยครับ
ฝากคิดเยอะๆครับ อืม ใช่ หรือว่านี่ไม่ใช่ความสุขเพราะแม่งทุกข์เกินค่าหรือว่าของไม่ต้องมีเพื่อหยุดนี่ก่อนบ้าเช็คของเก่าที่มึงมีไปก่อนหน้าของมันออกแม่งทุกปีมึงไป
หยุดเพราะว่าชีวิตมันกำลังจะพังหนี้ท่วมหัวไม่รู้จักระวังฟุ่มเฟือยปัญหาหนี้สินมาก่อน